สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้

คุณผู้ชมครับเมื่อช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาหลายจังหวัด

ต้องเจอกับฝนตกอย่างหนักลมกระโชคแรง

ซึ่งก็เป็นผลพวงมาจากความแปรปรวนสภาพอากาศ

เช่นเดียวกับทั่วโลกนะครับขณะนี้เองก็ต้องเผชิญกับ

มาเริ่มต้นที่จุดแรกนะครับที่ชิลีครับ

ต้องเจอกับเหตุการณ์ดินสไลด์แล้วก็น้ำท่วมหนักนะครับ

เหตุการณ์นั้นก็เกิดจากการที่ฝนตกหนักครับ

ซานเดียโกซึ่งเป็นเมืองหลวงของชิลีนะครับ

น้ำท่วมครั้งนี้ถือว่าเป็นภัยพิบัติที่ใหญ่ที่สุด
ในรอบ สิบสอง เดือนของชิลีเลยก็ว่าได้นะครับ

ตอนนี้เองนักอุตุนิยมวิทยากำลังจับตามอง
ช่วง หนึ่งถึงสอง เดือนข้างหน้านะครับว่า
กฏการณ์เอลนิโยจะเกิดขึ้นอีกหรือไม่

เพราะว่าปกติมักจะเกิดขึ้นทุกสองถึงเจ็ดปี

มหาสมุทรแปซิฟิกบริเวณเส้นศูนย์สูตรอุ่นกว่าปกติ
ทำให้อากาศในบางพื้นที่แปรปวนจึงเป็นที่น่าจับตาอย่างใกล้ชิดของผู้คนในแวดวงเกษตรกรรม
รวมไปถึงพลังงานที่จะได้รับผลกระทบนะครับ
หากเกิดขึ้นแล้วก็จะทำให้เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่อยู่ฝั่งตะวันออกของมหาสมุทรแปซิฟิก
ต้องเจอกับภาวะแห้งแรงขณะที่อเมริกาเหนือแล้วก็ใต้
ก็ต้องเจอกับฝนตกหนักรวมไปถึงดินถูกกัดซะนั่นเองนะครับ

ที่เห็นอยู่ณขนาดนี้เนี่ยนะครับคือภาพลาวาแดงที่ไวพุ่งออกมาจากปล่องภูเขาไฟที่มีชื่อว่า
ที่กำลังไหลมุ่งหน้าไปยังชุมชนที่อยู่ใกล้เคียง
ภูเขาไฟลูกนี้เป็นหนึ่งในสามของภูเขาไฟที่ยังปะทุอยู่ในโกเตมาลานะครับ
เบื้องต้นประชาชนในพื้นที่ใกล้เคียงมีการเตรียมความพร้อมอพยพทุกเมื่อนะครับหากเกิดสถานการณ์ฉุกเฉินที่ยากที่จะรับมือนะครับ
การแผ่นดินไหวกันบ้างนะครับ ญี่ปุ่นนะครับต้องเจอกับเหตุการณ์แผ่นดินไหวขนาด ห้าจุดหก ในมหาสมุทรแปซิฟิกนะครับห่างจากเมืองนามิเอะซึ่งศูนย์กลางอยู่ลึกลงไปใต้ดิน สี่สิบสองจุดสาม กิโลเมตร แรงสั่นสะเทือนสามารถที่จะรับรู้ได้ถึงกรุงโตเกียว
จนอาคารต่างรู้สึกสั่นไหวเลยทีเดียว

ขณะที่โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ฟูกุชิมะนะครับไม่ได้รับผลกระทบ
แผ่นดินไหวครั้งนี้ถือว่าเป็นเคราะห์ดี

รวมไปถึงไม่มีรายงานตัวเลขผู้บาดเจ็บรวมไปถึงผู้เสียชีวิตครับ

หลายจังหวัดตอนนี้ต้องเตรียมรับมือกันอย่างหนักหน่วงเลยทีเดียว
เพราะว่าขาดแคลนน้ำเพื่อที่จะทำนาปรัง
โดยเฉพาะฤดูร้อนที่กำลังจะมาถึงนี้
ส่งผลทำให้ตอนนี้เกิดการแย่งชิงน้ำกัน
ขณะที่เกษตรกรหลายลายต้องปรับเปลี่ยนด้วยการหันมาปลูกพืชใช้น้ำน้อย
ขณะที่พื้นที่ทางภาคเหนือกำลังเผชิญกับปัญหาหมอกควันไฟป่าครับ
หลายสายการบินหลายเที่ยวต้องยกเลิกนะครับหรือว่าต้องขยับเวลา
จากหมอกนั้นบดบังทัศนวิสัยในการมองเห็นส่วนประชาชนในพื้นที่
ก็ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันนะครับโดยเฉพาะเรื่องของระบบทางเดินหายใจ
นี่คือภาพรวมภัยทางธรรมชาติที่เกิดขึ้นทั่วทุกมุมโลก
รวมไปถึงในเมืองไทยของเราเองนะครับ
ทั้งหมดเหล่านี้เองก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เราจะต้องเตรียมรับมือต่อไป
เพื่อที่จะไม่ให้ภัยเหล่านี้นั้นส่งผลต่อวิถีชีวิต
รวมไปถึงความเป็นอยู่ของชาวโลกแบบเรานี้นะครับ

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีนะครับ